กลับมาคุยกับคุณบรรเจิดครับท่านผู้ชมฮะหุ่นเหล็กเหล่านี้เกิดขึ้นจากเขาแต่คุณเชื่อไหมครับว่าชีวิตของคุณบรรเจิดเนี่ยผูกพันกับเหล็กมาตั้งแต่เด็กๆเลยด้วยซ้ำไป

ใช่แม่เนี่ยคลอดผมที่อู่เลยนะแล้วก็หลังจากที่ผมคลอดได้สักสองวันมันมีพายุมาพ่อแม่จะต้องเอาผมมาไปซ่อนไว้ที่ใต้ใต้เครื่องกลึง ก็ก็มันเหมือนอะไรหลายๆอย่างที่เอ่อมันเริ่มต้นที่ เหล็กที่อู่เนี่ยมาตลอดเลยฮะ อืม

ใช่คือเด็กนะมันมีแสงไฟแล้วแล้วก็ชอบยืน ไปยืนมองพ่อกึงอะไรแล้วก็เข้าไปไปยืนดูมันผูกพันแบบนี้มาตลอดอะผมถึงทำงาน ผมก็เริ่มทำงานอู่ตอนสักอายุแปดขวบก็ทำงานอู่มาเรื่อย
จากสายตาจริงตั้งแต่เราเกิดเกิดมาปุ๊บก็เห็นเหล็กเลย ใช่
ก็จะรู้สัดส่วนของเหล็กได้เป็นอย่างดีอะสิฮะ ใช่

ครับผมแต่จริงแล้วคุณไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเหล็กมาตั้งแต่แรกถูกไหมฮะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงได้มาทำเหล็ก
คือพอโตแล้วเนี่ยเรียนสถาปัตย
ผมทำงานบริษัทก่อนออกแบบพวกโรงหนังเมื่อก่อนเป็น mini theater อะไรยุคแรก ๆ เลยครับ

ผมมาทำงาน interior ซึ่งผมจบสถาปัตย์
แต่ว่าผมก็ทำคู่กันกับงานอินทีเรียได้ครับ
คือตอนนั้นอะบอกเขาแล้วล่ะบอกว่าผม
เริ่มบอกแล้วบอกว่าผมอยากทำงานเหล็กแบบไทย
คือคุณบอกเขาไปเลยว่าอยากจะทำงานเหล็ก
แต่จะต้องมีความเป็นไทยผสมผสานอยู่กลิ่นอาย
ใช่พี่อีทก็เฉยคือนึกไม่ออกว่าเป็นยังไง
ผมเอาเรื่องนี้ไปคุยกับพ่อเหมือนกันพ่อก็นึกไม่ออก ความคิดของพี่ตอนนั้นว่าไอ้คำว่าเอาเหล็กมาทำเป็นแบบไทย
คือลักษณะยังไงฮะ ในอิเมจก็คือแบบนี้แหละครับแต่คุยกับใครไม่รู้เรื่องไงเพราะเรายังไม่ขึ้นรูปขึ้นมา
เอาไปคุยกับลิขสิทธิ์คิดว่าจะทำ
แล้วก็เตรียมจดลิขสิทธิ์ เขาก็ยังไม่ให้ทำเลย ครับ
เขาก็ยังไม่ให้จดเพราะเขามองไม่ออก

พี่อีทเลิกทำงานแล้วทีนี้พี่อีทก็ส่งงานคือผมอยู่กับพี่อีทเนี่ย
งานที่ทำเยอะที่สุดก็คืองานสถานบันเทิงออกแบบสถานบันเทิง
พอพี่อีทเลิกปุ๊บ ลูกค้าทุกอย่างพี่อีทก็ยกให้ผมอะผมก็ทำดิวงานต่อ
ก็เลยไปทำงานอยู่ที่พัทยาออกแบบผับออกแบบอะไรอยู่ที่พัทยา
ตอนนั้นเป็นช่วงบูมของเทคผับเลย คุณสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย ใช่ใช่ใช่
ใช่สร้างเนื้อสร้างตัวได้ซื้อรถซื้อบ้านเลยแหละ
แต่ว่าชีวิตคุณมาถึงจุดเปลี่ยนนะฮะตอนที่มีการเริ่มจัดระเบียบสังคม
ใช่ครับงานผับเทคนี้หายไปแล้วเราก็ทำธุรกิจอย่างอื่นไปด้วย
เงินมันสะดุดเงินมันสะดุดผมก็ขาย รถที่มีอยู่ สามสี่ คัน
คือมีหมดตั้งแต่รถยุโรปยังรถญี่ปุ่น ก็ต้องขายหมดทุกอย่าง
ผมก็รู้ว่าผมจะทำงานแบบนี้แต่ในขณะนั้นที่ผมคุยกับใครไม่ไม่มีใครเข้าใจเนี่ย
ผมก็เลยเก็บอะไรเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งจะทำงานชิ้นนี้
จานเบรกนั่นแหละเป็นตัวเริ่มที่ผมเอามาทำฐานพระพิคเนต
ก็นั่นแหละเป็นเป็นเริ่มสร้างงาน เริ่มสร้างงานที่คนอื่นเขาคิดไม่ออก

จากที่เคยเป็นเท่าแก่มีบริษัทมีงานเยอะแยะ
เมื่อชีวิตเริ่มแย่พี่บันเจิดสิ่งหนึ่งตัวมดดำเองก็เป็น

ก็จริงแล้วก่อนหน้านั้นก่อนที่จะขึ้นนะก่อนก่อนที่ดวงเราจะขึ้นเนี่ย
ผมก็หาหมอดูหาพระหาแม่ชี ที่เมืองกาญไปดูแบบคือหาค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกัน
ว่า เราจะทำอะไรดีนะตอนนั้นมันก็เลยวกกลับมาว่าบางอย่างที่เขาเคยพูดอะไรไว้แล้วเนี่ย อ่า
เราก็เอามาสะสมบางอย่างแม่ชีที่เมืองกาลก็บอกว่า
ไอ้หนูเนี่ยน่าจะมีครูนะอะไรเงี้ย อ่าผมก็เริ่มค้นหาว่าเราขาดอะไร อืม
เขาก็ไม่ได้บอกว่าครอบครูอะไรนะ เราก็ไปเรื่อยจนก็ได้ครอบครูแหละ
ก็ถึง เริ่มงานดีเงินดีตั้งแต่ตอนช่วงช่วงออกแบบผับ
ใช่เขาบอกว่าไอ้หนูเนี่ยจะมีอันตรายนะ
พอวางไว้ที่อบปุ๊บมันก็จะแบบ

แมวมันขึ้นอยู่บนหลังคาเสียงมันกัดกันมันดัง
เราก็จะตะโกนแบบว่าจะไล่แมวนะ

จากที่เราจะตะโกนไล่แมวให้ไป

แล้วตัวเราทำไมเหมือนเสือแบบนอน
แล้วก็ท้องมันจะเหมือนเอ็น

มันก็เหมือนแบบเสือเคลื่อนย้ายครับ
แล้วก็หน้ามีความรู้สึกมัน

จนผมต้องใช้กำหนดจิตว่าพุทโธพุทโธพุทโธ
นั่นถึงหลุดจากตรงนั้น ใช่ ถึงหลุดออกมาจากตรงนั้นคล้ายๆแบบ ผีอำอะไร
งั้นด้วยใช่ไหมตอนนั้น อืมคล้ายๆคล้ายๆแต่ครึ่งหลับครึ่ง
วันนี้นะ หายไปละหล่นหายไปยังไงไม่รู้เรื่องเลย
แต่เห็นบอกว่าเขี้ยวเสือนี่เก็บไว้สองอาทิตย์แล้วเขี้ยวเสือแตกแล้ว ทำไมเพราะอะไร ใช่ครับ เขี้ยวเสือแตกนี่
คือแม่ชีให้เนี่ยเพราะว่ารู้ว่ามี มีเคราะห์ครับ

เราก็รู้แล้วว่าตอนนั้นเรารับเราสื่อกันได้แล้ว
คือเขามาเหมือนเราแล้วเราเป็นเขาแล้วอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็เราสังเกตดูจากตอนเราเลี่ยมเลี่ยมเขี้ยวเสือเนี่ยมันยัง
ทุกอย่างมันปกติหมด แล้วมันจะมีรอยแตกแบบแตกยาวไปเลย
ได้กลับไปถามแม่ชีไหมครับเอ๊ะทำไมเขี้ยวเสือผมถึงได้แตกแบบนี้
ก็ได้กลับไปถามแต่ก่อนจะกลับไปถามเนี่ยเรารู้ข่าวแล้วว่า
มีคือผมไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เราก็ไม่ทราบว่าเขามีแฟนไง
แล้วนี่แฟนเขาทางบ้านเขาเล่นของ เขาทำของใส่มาแล้ว
ผู้ชายคนนั้นก็คือแบบของใส่ตัวแล้วก็บอกว่า
เข็ดแล้วเข็ดแล้วไม่เอาแล้วแสดงว่าของมันกลับไปจริงๆ
ผมก็เลยเอาเรื่องนี้เข้าไปหาแม่ชีว่าที่แตกเนี่ยเพราะของมันกลับไปใช่ไหมอะไรอย่างนี้
ท่านก็ดูให้ก็บอกแตกพอของกลับไป
คือเหมือนกับเขี้ยวเสือเนี่ยมารับของแทน ถูกไหมฮะ
แน่นอนในช่วงที่จากที่เคยมีงานทำช่วงที่ หาว่าเราจะทำอะไรต่อ
คุณคิดที่จะไปไหว้พระพรมเอราวัน และก็จุดนี้แหละที่คุณเชื่อว่า ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ
ครับคือตอนนั้นมันช่วงที่ผมเริ่มขายรถทั้งหมดแล้วนะ
แล้วผมก็ไม่มีอะไรจะทำมันไม่มีทุนไม่มีอะไร
เราก็ไม่มีความสบายใจผมเลยบอกว่าบอกกับทางที่บ้านว่า
ผมขอไปไหว้พระพรมเพื่อที่เป็นที่พึ่งทางใจนะ
ว่าพอใกล้ พอใกล้ถึงพระพรม ผมวันนั้นผมขึ้นรถไฟฟ้า
เขาบอกว่างานเหล็กไงจริงแล้วทุกอย่างเนี่ย
ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะทำงานเหล็กเป็นอะไรยังไง
แต่ช่วงนั้นมันแบบ มันเข้าตาจนมันโง่ไปหมดอะ
มันคิดอะไรไม่ออกมันลืมไปหมดแล้ว

มีสติว่าเอองานนี้ไง

พรุ่งนี้มารับด้วยเพราะผมไม่มีรถแล้วไง

ชีวิตของคุณในการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง

ตั้งแต่เด็กอยู่ดีไม่รู้ว่า

เข้าหูคุณตุงพระพรมเอราวัน
งาน งานเหล็กไง งานเหล็กไง
เริ่มจากตรงนั้นแหละก็เริ่มมุ่งมั่น
เริ่มทำ ตอนนั้นมีเงินทุนอยู่เท่าไหร่ฮะ อืมไม่มีอะไม่มีไม่มีครับ

ยืมเพื่อที่ไปหาซื้อเศษเหล็กอะ ครับ อ่า

เป็นร่างทรงขององค์พระพิคเนธ

ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าแฟนของคุณเนี่ย

แล้วเขาก็ทำให้หมดไปได้